ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีรปภสองพ่อลูกถูกชายชะกันกลุ่มหนึ่งทำร้ายร่างกายหลังจากที่ไม่ยอมแลกบัตรเข้าคอนโดนะครับ
ล่าสุดชายกลุ่มนี้เข้าไปมอบตัวกับตำรวจแล้วครับ
ตำรวจภูทรบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีควบคุมตัวชายอายุสี่สิบปีนะครับ
ซึ่งมีอาชีพรับเหมาตกแต่งภายในพร้อมกับลูกน้องห้าคนรวมเป็นหกคนครับ
ไปสอบประคำที่โรงพักเมื่อวาน
ซึ่งชายคนนี้ได้เข้ามอบตัวหลังตกเป็นผู้ต้องหาคดีทำร้ายร่างกาย
นายปรีดาปานสมสวยอายุหกสิบปีแล้วก็นายนัทธพงศ์ปานสมสวยอายุยี่สิบหกปีซึ่งเป็นพ่อลูกกัน
แล้วก็ทำหน้าที่เป็นรปภของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งนะครับในซอยป่าไม้อุทิศแถวนนทบุรีครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่หกมิถุนายน
ซึ่งกล้องวงจรปิดที่บริเวณป้อมยามนั้นสามารถจับภาพเหตุการณ์ทั้งหมดเอาไว้ได้ครับ
ผู้ก่อเหตุนะฮะก็ก่อเหตุเข้าไปทำร้ายร่างกายจนทั้งสองคนนั้นบาดเจ็บ
โดยก่อนหน้านี้ผู้เสียหายแจ้งความว่าถูกกลุ่มชายหกคนรุมทำร้ายร่างกายเนื่องจากไม่พอใจ
ที่ให้เขาแลกบัตรเข้าคอนโดแล้วก็ไม่ยอมแลกบัตรครับไม่มีสติ๊กเกอร์เข้าออกคอนโด
ตำรวจก็เลยออกหมายเรียกผู้ต้องหาทั้งหมดมาสอบปากคำ
แล้วก็แจ้งข้อหารร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งเบื้องต้นกลุ่มผู้ต้องหาก็ยังให้การภาคเศษครับ ในขณะที่ผู้รับเหมาตกแต่งภายใน
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาก็บอกว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็อยากขอโทษผู้เสียหาย
รวมทั้งขอโทษต่อสังคมพร้อมยอมรับว่าเกิดบันดาลโทษะแล้วก็ทำเกินกว่าเหตุจริง
ซึ่งสาเหตุก็มาจากตัวเขาเองโดยครั้งแรกนั้นเขาเข้าไปหาเพื่อนในคอนโด
แต่ว่าลืมคีย์การ์ดแล้วก็บัตรประชาชนรบพอก็เลยไม่ให้เข้าครับ
ครั้งต่อมาเขาแลกบัตรเข้าคอนโดตามปกติแต่เกิดมีปากเสียงกันกับรอปภคู่กรณี
กระทั่งบานปลายและนำลูกน้องกลับมารุมทำร้ายร่างกายรบพอสองพ่อลูกจนบาดเจ็บนะฮะ
ตำรวจก็จะมีการส่งตัวผู้ต้องหาส่งฟ้องต่อสารต่อไปครับ